วันนี้หัวหน้าพักอนาคตใหม่ไปชี้แจงข้อกล่าวหากับกต.
กรณีการถือครองหุ้นสื่อว่าสามารถถ่ายโอนได้ทัน
ก่อนลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ

พร้อมกับบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเอง
และจะฟ้องกลับกรกตด้วยฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ชื่อของว่าที่สสพรรคอื่น ไม่น้อยกว่า สามสิบ คนที่มีคดีหุ้นเหมือนกัน ถ้าจะทำกันอย่างนี้ ผมก็ต้องเอาเรื่องนี้ออกมาฟ้องบ้าง ถ้าจะทำกันอย่างนี้ ผมก็ต้องฟ้องกลับบ้าง
มีหลายกรณีนะครับที่ คุณศรีสุวรรณ เอาเรื่องเท็จมาฟ้อง ซึ่งผิดกฎหมาย จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่ฟ้องกลับ หลังนำหลักฐานเข้าชี้แจงต่อกกตนานกว่าสี่ชั่วโมง
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ตั้งข้อสังเกตคดีนี้น่าจะมีมูลเหตุจูงใจทางการเมือง
หรือหวังผลทางการเมืองหรือไม่
เพราะหลายประเด็นกกต.ไม่สามารถชี้แจงได้
พร้อมระบุเตรียมยื่นฟ้องกรกต.

หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
หากการดำเนินคดีกับตัวเองไร้หลักฐาน
รวมไปถึงสื่อมวลชนที่ขุดคุยในประเด็นนี้
สิ่งที่ทำให้การประชุมเป็นไปอย่างตึงเครียด
ไม่ใช่เรื่องรายละเอียดของเหตุการณ์ใด
แต่เป็นเรื่องของหลักการของสิ่งที่ถูกต้อง

กกตไม่สามารถตอบคำถามพื้นฐานได้เลย
ว่าตกลงผมผิดตรงไหนเอกสารตรงไหนผิด
เอกสารตรงไหนหรือหลักฐานชิ้นใด
ทำให้ไม่น่าเชื่อว่าการโอนหุ้นครบถ้วนสมบูรณ์
ตามกฎหมายตั้งแต่วันที่แปดมกราแล้ว
กกตไม่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้เลย
ปมถือหุ้นในธุรกิจสื่อของว่าที่สส.
ไม่ได้เป็นปัญหาของพักอนาคตใหม่
ที่ประสบวิบากรรมเพียงลำพัง

ที่ถึงขั้นเรียกประชุมแก่นำพัก

หลังนายชาญวิทย์วิภูสิริกรรมการบริหารพัก

เหตุเพราะถือหุ้นสื่อถึง สองร้อยห้าสิบ หุ้น
รวมไปถึงนางสาววัฒนยาวงโอภาษี

แต่ก็อาจถูกหยิบยกมาเล่นเป็นกระแสการเมือง
โดยประเมินจากท่าทีของพักเพื่อไทย
ที่นายปลอดประสบสุรัสวดีรองหัวหน้าพัก
เตรียมเดินหน้ายื่นร้องนายชาญวิทย์ต่อกรกต.

และในฐานะกรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐ
เป้าหมายดำเนินคดีจนเสร็จสิ้นกระบวนความ
และการร้องเรียนนี้อาจทำให้เกิดการเลือกตั้งใหม่
ผมจึง จะร้องไปยังกกต.
ขอให้มีการเลือกตั้งใหม่
เพราะ หากพิจารณาว่าคุณเรืองวิทย์ขาดคุณสมบัติ

เพราะคุณเรืองวิทย์เป็นคนที่ สมัคร

มันก็โยงใยนะฮะไปถึงอำนาจหน้าที่
และการปฏิบัติอันชอบหรือไม่ชอบนะครับของกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็มีผลต่อสถานะของ พรรคพลังประชารัฐด้วย
เพราะฉะนั้นก็ได้ร้อง
ขอให้กกตได้พิจารณา
และนำเรื่องสู่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะเพื่อ ยุบพรรค
ขณะที่นางสาวสรุณีอาชวานันทกุล
นักวิชาการอิสระได้ทวิตข้อความ
แสดงความเห็นใจต่อนักการเมืองทุกพัก
ที่ถูกดำเนินคดีฐานขาดคุณสมบัติผู้สมัครสอสอ
เพราะถือหุ้นในบริษัทที่ไม่ได้ทำสื่อจริง
แต่มีคำว่าสื่อในวัตถุประสงค์ของบริษัท
พร้อมขอให้กรกตและสารดีกาใช้กฎหมาย
โดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูลด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน